ไปดูนาทีชีวิตของนักศึกษาวิศวะคนหนึ่ง

แต่ว่าเกิดเสียหลักนะคะไปฟาดกับต้นไม้ถนนลื่นนะคะ
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นไปดูเหตุการณ์กันค่ะ
อุบัติเหตุครั้งนี้กล้องหน้ารถบันทึกภาพไว้ได้

ฝนตกตลอดเลยอะค่ะนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนสายสามสามหนึ่งมุ่งหน้าเข้าสัตหีบ
ในอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี สภาพรถกระบะอีซูซูสีบรอนซ์เงินเนี่ย
ส่วนท้ายหมุนไปฟาดอยู่กับต้นไม้จนตัวรถยุบไปถึงช่วงแคป
กระจกหลังแตกมีผู้บาดเจ็บก็เป็นคนขับอะค่ะ
คือนายธนวัฒน์ทรัพย์ทวีสิริกุลเป็นนักศึกษาปีสี่คณะวิศวกรรมเครื่องกล
มีแผลฉีกขาดที่แขนซ้ายอาการมึนงงหายใจติดขัด
กู้ภัยช่วยทำการประถมพยาบาลก่อนเร่งนำส่งโรงพยาบาลบ้านบึง
นายธนวัฒน์ยังพอให้การได้ค่ะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นว่าก่อนเกิดเหตุ
เขาขับรถมาจากบ้านที่อำเภอบ่อทองจะมุ่งหน้าไปอำเภอศรีราชา
เพื่อจะไปเรียนช่วงวันเสาร์และก็อาทิตย์ ขณะขับรถอยู่ฝนตกหนัก
มองไม่เห็นถนนเลยค่ะถึงที่เกิดเหตุเหมือนกับรถว่าจะเหินน้ำ
ท่วมอยู่บนผิวถนนเนี่ยก็เลยทำให้เสียหลักหมุนเป็นลูกข่าง
จนส่วนท้ายไปฟาดกับต้นไม้ที่อยู่กลางถนนอย่างแรง นับว่าเคราะห์ดีนะคะ
หากเป็นด้านหน้าไปฟาดเนี่ยอาจจะบาดเจ็บมากกว่านี้ก็เป็นได้
ใช้รถใช้ถนนระมัดระวังกันด้วยช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นค่ะ ใช่ค่ะยัง